สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้วันที่สิบสามตุลาคม
เป็นวันครบรอบห้าปีคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ผมเคยเขียนกรอนออกอากาศในรายการขีดเส้นใต้นี่แหละครับ
เมื่อวาระครบหนึ่งปี คล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนนั้น
วันนี้ครบรอบห้าปี ขอนำบทกลอนบทนั้นมาออกอากาศซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
ท่านยังไม่จากเราไปไหน ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่
อยู่ในความคิดคำนึงที่พึงมี อยู่กับเราทุกที่ ทุกเวลา
พระทรงเป็นเทวดาประจำเมือง คอยสดับราวเรื่องอยู่เบื้องหน้า
คอยพิทักษ์คุ้มครองของประชา พระจึงเป็นเทวดาในดวงใจ

ก่อติดติดตามเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์
หลอกลวงประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อคล้ายกับกรณีของซ้อปลา
ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ล่ะ
แต่ที่ประเด็นคือตอนนี้มันเริ่มลามลงไปถึงนักเรียนแล้วครับ
วิธีการก็เดิมล่ะครับ
อยู่ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาบนมือถือของนักเรียนมหก
ที่จังหวัดบุรีรำเชิญชวนลงทุนมีผลตอบแทนสูง
เช่น โอนเงินลงไปก่อนหนึ่งร้อยบาท จะมีตัวเลขโอนเงินคืนมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
แปลว่าได้เพิ่มขึ้นมาสามสิบห้าบาท
เด็กก็ดีใจครับครั้งที่สองเอาเงินเก็บโอนไปลงทุนอีกพันบาท
แล้วก็โอนคืนมาพันสามอ้าวเด็กเด็กก็เห็นว่า

ก็ติดใจสิครับเพราะได้เงินเพิ่ม

เด็กก็เอาเงินที่ได้รับโอนมาใส่กลับเข้าไปอีก
สุดท้ายขึ้นมาก็เอาเงินเก็บ
ที่ได้รับจ้างจากการแปลภาษา

ยังไปยืมเงินแม่มาอีกสองหมื่น

มิจฉาชีพก็เริ่มออกไลน์

ได้เงินพอแล้วจะถอนคืนทั้งหมด

อ้างว่าที่โอนมานั่นผิดขั้นตอน
ฉะนั้นถ้าจะให้โอนคืน
ต้องโอนเพิ่มไปอีกเจ็ดหมื่นห้า

หลอกเอาเงินพ่อแม่โอนเพิ่มเข้าไปอีก
กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอกหมดไปเยอะ

จนพ่อแม่คาดคันก็ได้บอกความจริง
แล้วก็สุดท้ายก็นำเข้าไปสู่ขั้นตอนแจ้งความดำเนินคดี

มิจฉาชีพออนไลน์หรือโจรไฟเบอร์หลอกลวง
แล้วกำลังระบาดอยู่ในเวลานี้
คำถามก็คือว่า
เราจะปล่อยเลยตามเลย
แล้วทำอะไรไม่ได้กับเรื่องแบบนี้

ความเชิญชวนการลงทุนแบบนี้
ไม่ให้โผล่ไม่ให้เด้งเข้ามาในมือถือ

มันจะเด้งขึ้นมาได้เฉพาะคนที่จงใจสมัครเท่านั้น
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่คำตอบที่ได้คือ ต้องให้กสทชสั่งไปถึงค่ายมือถือทั้งหลาย มันถึงจะมีผลในทางปฏิบัติอย่างที่ว่า
แล้วอย่างที่บอกครับว่าเคสแบบที่ว่านี้มันมีอีกมากนะครับที่ไม่เป็นข่าว
โดยเฉพาะคนถูกหลอกที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนที่มีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง ต้านสิ่งยั่วยุไม่ไหวแยกไม่ออก

ทุกวันนี้การหลอกลวงกันทางออนไลน์ในลักษณะของแชร์ลูกโซ่
ที่แย่งกันเข้ามาเชิญชวนร่วมทุนให้ผลตอบแทนสูง ก็ยังทำกันโครมโครม
ไอ้ที่คนคนถูกหลอกก็ยังโดนกันทั่วไปหมด
ที่ถูกหลอกใหม่ก็ยังหลอกกันไปได้เรื่อย
ที่ถูกหลอกเก่าและจับได้ว่าถูกหลอกก็รวมกลุ่มไปแจ้งความดำเนินคดีเยอะแยะไปหมด

แล้วที่ผุดโผล่ขึ้นมาเป็นเจ้าใหม่

หาสินค้าใหม่มาหลอกลวง

ปัญหาคือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันแก้ไข
อย่างมากที่เห็นทำได้ก็คือแค่เตือน
แต่การดำเนินคดีกับคนเหล่านี้มันมีปัญหาและมีอุปสรรคมากจริง
ไอ้ที่ถึงขั้นสารตัดสินลงโทษจำคุก ถูกอายัดเงินเนี่ยมีครับ

รายใหญ่ที่โกงกันได้มากจริง ก็หนีไปต่างประเทศ
รอหมดอายุความ แล้วค่อยกลับมาใช้เงินที่ได้มาจากการหลอกลวงประชาชน
แล้วพอหนีไปต่างประเทศได้แล้วโอกาสที่จะถูกตามตัวจับกุมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีรับโทษนั้นน้อยมาก
ส่วนใหญ่ลอยนวล
เพราะกลไกกระบวนการติดตามตัวของเรา มันไม่ได้เอาจริงเอาจังนี่ครับ
คนพวกนี้ถึงได้กล้าเสี่ยงไงครับ
ต่อมาคือบทลงโทษตามกฎหมาย
ตามกฎหมายที่เรามีอยู่ตอนนี้
ก็เบาเกินไปที่ทำให้คนพวกนี้กลัวเกรง
มีความพยายามจะยื่นแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มบทลงโทษ
ให้มันหนักขึ้นให้มันแรงขึ้น
โอ้ก็ไปเจออุปสรรคต่างนานา
ยักกึกติดกักไปไม่ถึงไหน
สุดท้ายปัญหาการหลอกลวงจากมิจฉาชีพออนไลน์หรือโจรไฟเบอร์

แล้วก็ไม่วายเว้นลงไปถึงเด็กนักเรียน
ก็ตกเป็นข่าวตกเป็นเหยื่ออย่างที่เป็นข่าว
จำได้ไหมครับวันก่อนนายกบอกเสียงเข้มเลย
ว่าจะต้องปราบปรามการหลอกลวงแบบพวกนี้ให้สิ้นซาก
แต่ว่าผลจากการสั่งการมันจะมีผลในทางปฏิบัติอย่างไร
คือสิ่งที่จับตามองกันอยู่
นายกรัฐมนตรีท่านควรจะมีมือทำงานมือตามงาน
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่สั่งไปแล้วนั้นเนี่ย
จะได้ตามงานถูกว่าหน่วยงานไหนขยับขานรับข้อสั่งการบ้าง
เพราะที่ผมบอกไปวันก่อนก็คือว่าช่วงหลัง

ประเทศเรามีหน่วยงานองค์กร องค์การมหาชน

ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีมากมายหลายหน่วยงาน
มากจนจำชื่อกันไม่ไหวว่ามีอะไรบ้าง
มีข้าราชการมีเจ้าหน้าที่

ประจำทำงานกันอยู่มากมาย
ในระดับกระทรวงก็มี
ในระดับที่เป็นองค์การมหาชนก็หลายองค์กร
ระดับที่เป็นตำรวจกองบังคับการในส่วนของตำรวจ

กี่กองบังคับการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
แต่ว่าพอเจอปัญหาที่จะร่วมกันแก้ไข
ก็กลายเป็นว่าอยู่ในสภาพทำอะไรไม่ได้
ป้องกันไม่ได้ปกป้องไม่ได้ช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกหลอกไม่ได้

จะได้ประหยัดเงินภาษีที่เอาไปจ่ายเป็นเงินเดือนให้บุคลากรเหล่านั้น
หรือไม่ก็ให้ไปดูงานไปดูวิธีการซิว่า
ในต่างประเทศที่เขารับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้

เขาทำยังไงเขาถึงปกป้องคนของเขา
ไม่ให้ถูกหลอกลวงทั่วกันไปหมด
ไม่ต้องเอาถึงขนาดปราบให้สิ้นซากหรอกครับท่านนายก

แค่ยับยั้งอย่าให้มันระบาดไปมากกว่านี้

แต่นี่มันมันไม่ไหวครับ
มันอยู่ในภาวะที่หลอกได้หลอกเอากันจริง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะ วิเคราะห์ถึงเรื่องของโจรไซเบอร์นะ ค่ะ